มิติใหม่ของการทวงการบ้านช่วงนี้ใครก็ต้องเรียนออนไลน์
แต่ทีนี้การส่งการบ้านมันก็มีปัญหาอยู่เนาะ
การบ้านบางทีก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับนะคะฝั่งของเด็ก
แต่ทีนี้ค่ะในโลกออนไลน์เขาบอกว่าเห็นบัตรทวงการบ้านแล้วโอ้โห

เดี๋ยวอันนี้คือบัตรทวงการบ้านเหรอ?

ขอเรียนเชิญส่งงานครูพานุพงศ์ตันสุขวิชาภาษาไทย

ส่งงานค้างติดตามภาระงานณกลุ่มไลน์ภาษาไทยของแต่ละห้อง
อันนี้คือการทวงการบ้านของคุณครูตามการ์ดเลยค่ะ

อยู่ที่โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยจังหวัดสมุทรสาคร
นี่ค่ะคุณครูก็เขียนข้อความแล้วก็ทำบัตรนี้ขึ้นมาคล้าย

ชาวเน็ตเขาก็บอกโอ้โหอยากจะยกมืออนุโมทนาสาธุเลยตอนแรกตอนแรกเห็นแว๊บไง
นึกว่าใครจะบวชเปล่าเป็นการ์ดทวงการบ้านนะคะ
คือการทำการ์ดทวงการบ้านแบบนี้พอมีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
มันก็มีขึ้นมาอีกหลายคนไม่ใช่มีครูพานุพงศ์คนเดียว
มีอีกหนึ่งที่ที่สงขลาบัตรทวงการบ้านแต่ทีนี้เป็นระดับผอ.

พอทวงการบ้านโอ้โหพอยืนสมาร์ทมาก
พอมณิษฐ์เพชรสุวรรณ ขอเชิญนักเรียนโรงเรียนเทศบาลห้าใช่ไหมฮะ ใช่

ร่วมกันส่งงานค้างให้กับคุณครูทุกรายวิชา
อันนี้คือทำงานแทนคุณครูไปเลย

หมายที่คุณครูกับพอต้องการจะบอกคือไหว้ล่ะส่งเถอะ

เป็นส่งงานมั่งตะ

งานกันบ้างนะพวกเธอ
อเนี่ยคุณครูนะพอมณิษฐ์น่ารักนะคะ

ทำให้ครูก็เก็บคะแนนไม่ทันถ้านักเรียนไม่ส่งงาน
โรงเรียนก็เลยคิดอยากจะทวงนักเรียนยังไง

ก็คุณครูอยากได้งานที่ส่ง
เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนทุกคนเอง
ก็คือเวลาทำการบ้านเราก็จะได้ความรู้ไปด้วยไง

เด็กบางคนเนี่ยทำไม่ทันเนี่ยพอทำไม่ทันวันหนึ่งเนี่ย
พออีกวันหนึ่งกลายเป็นงานทบไปเรื่อย
แล้วผู้ปกครองเองก็ต้องมาสอนเด็กด้วย

ทั้งครูทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กเองด้วย

ใช่ค่ะเนี่ยเดี๋ยวจบรายการยังต้องไปส่งงานที่ค้างอยู่เหมือนกัน

อันนี้ลูกเขาส่งถูกต้องตามเวลาใช่ไหม